คือทีมข่าวได้สัมภาษณ์พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
เกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุมหน้ารัฐสภาเมื่อวานนี้นะคะ

คือนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ติดตามจากสื่อ
แล้วก็ติดตามจากการรายงานของฝ่ายความมั่นคงนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ได้มีการพบปากกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาแนวทางดูแลความปลอดภัยให้กับทุกกลุ่ม

แล้วก็บอกว่าตามสิทธิ์การชุมนุมก็ขอให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย

แต่เมื่อวานมันมีภาพความรุนแรงเกิดขึ้น
ก็เป็นเรื่องที่ตำรวจจะต้องพิจารณาดำเนินการค่ะ

ต้องมีการเข้มข้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ยังไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษอะไรนะคะ
ส่วนเรื่องในสภาก็เป็นเรื่องของสภา
โดยที่นายกบอกว่านายกเองก็เป็นฝ่ายบริหาร
ที่มีหน้าที่สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูลไม่
ค่ะ ก็เห็นอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ความเข้มเข้มข้นเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเพราะเราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นไง
ว่าผมเคยประกาศไว้แล้วว่าจะต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงใส่กัน
วันนี้มันมีประจักษ์พยานชัดเจน
มีรูปถ่ายมีอะไรต่างไว้เรียบร้อย
และตำรวจกำลังดำเนินการอยู่ ในการใช้อาวุธต่างทั้งหมด

เขาพยายามที่จะ ทำด้วยความ นุ่มนวลละมุนละม่อม
แต่มันก็มีการใช้กำลังต่อเจ้าที่ตำรวจ
เจ้าที่ตำรวจก็บาดเจ็บไปหลายนายด้วยกันนะ

ว่าสถานการณ์มันก็จำเป็นต้องมีการบังคับใช้กฎหมาย
มันอาจจะมันอาจจะทำไม่ได้ในขณะที่มีการชุมนุม

แต่หลังจากนั้นกฎหมายมันตามได้ทุกตัวแหละนะ

ต้องถามเขาว่าการชุมนุมที่ถูกต้องและเป็นไปตามกฎหมายมันคืออะไร
ละเมิดสิทธิประชนผู้อื่นหรือไม่ไปดูกฎหมายลูกเขาด้วย
เขาเขียนไว้มีตั้งสามสองสามวรรคอะนะในมาตราที่อ้างกันมาตามรัฐธรรมนูญ
นี่ค่ะแต่ผู้สื่อข่าวก็แอบตาดีนะคะ
ว่าระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์อยู่นี่ค่ะในวงกลมสีแดงนะคะ
ก็เป็นลูกตัวเงินตัวทองโผล่ขึ้นมาด้านหลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ก็ไล่ออกไปนะคะแต่ก็ปกตินะคะ ทำเนียบแล้วก็สภา ครับ
มันจะมีท่อน้ำอยู่ข้างนอกข้างหน้าค่ะมีท่อระบายน้ำอยู่
ว่าจะมีตัวเงินตัวทองเนี่ยบ่อยค่ะบ่อย มันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้
ใช่ค่ะ เหมือนกับเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะมีสวนสัตว์เขาดินอยู่
ใช่ไหมมันก็ไปไปมาอยู่นะฮะ แต่ก่อนตัวใหญ่ตัวเบลอเลยมี
ผู้ชายนี่ตัวเล็ก ใช่ฮะ นี่นี่เป็นลูก ค่ะ